ไปต่อที่เรื่องน่าเศร้าของสัตว์ป่ากวางเพศผู้อายุกว่าสิบปีน้ำหนักประมาณสองร้อยกิโล อืม
มันตายแต่พอไปผ่าท้องดูถุงพลาสติกเต็มท้องเลยครับเจ็ดกิโล
มันสวยมากเลยนะเนี่ยแล้วตั้งสองร้อยกิโลแปลว่าตัวเต็มวัยเลยอะ
ต้องเป็นซากกวางเพศผู้อายุกว่าสิบปีน้ำหนักประมาณสองร้อยกิโล
ตายอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติขุนสถานที่น่านครับตรวจสอบภายนอกไม่มีบาดแผล
แต่ว่ามันผอมจังเลยขนมันก็หลุดร่วงเป็นหย่อมนะฮะแล้วก็กีบหน้าซ้าย
ลักษณะเป็นแผลออกมาก็เลยต้องมีการผ่าดูข้างในพบว่าโอ้โหคุณผู้ชม
มันมีความผิดปกติที่ไตหัวใจปอดแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนสลดคือ
ในกระเพาะมันมีแต่ถุงพลาสติก ซองกาแฟเอ่ยถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอ่ย
ถุงพลาสติกเอ่ยถุงดำถุงมือยางผ้าเช็ดมือกางเกงในผู้ชาย
เชือกฟางมันอยู่ในท้องกวางหมดเลยครับคุณผู้ชมน้ำหนักขยะทั้งหมดนั้นเจ็ดกิโล
มันคงกินขยะเข้าไปแต่คำถามคือทำไมคุณถึงทิ้งขยะมากกันขนาดนี้
เกิดจากภาวะอาหารอุดตันทางเดินอาหารอุดตันเพราะว่ามีถุงพลาสติกต่างเข้าไปข้างใน
แล้วก็จะมีการเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบหาสารพิษต่างภาวะติดเชื้ออื่น
แล้วก็เพื่อยืนยันสาเหตุการตายต่อไป
แต่ข่าวนี้นำเสนอเพื่อที่จะบอกว่า
หยุดทิ้งขยะเวลาจะเข้าไปเที่ยวป่าธรรมชาติ

คุณเอาอะไรเข้าไปช่วยเอาออกมาด้วย
ถ้าเอาถุงไปสามช่วยเอากลับมาสาม

เด็นมันมีถุงมันมีกางเกงในผู้ชายด้วยเนี่ย

ง่ายคืออย่ามักง่ายนั่นแหละเนาะ นะครับ